คุณผู้ชมคะเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ทหารกองกำลังผาเมืองเนี่ยไปปะทะกับกลุ่มขนย้ายยาเสพติดค่ะ
ปะทะกันที่ใกล้กับตะเข็บชายแดนไทยพม่าจังหวัดเชียงรายนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยปลอดภัยทุกคน แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามกลุ่มค้ายาเนี่ยเสียชีวิตไปทั้งหมด เก้า คนด้วยกัน
รวมถึงยังสามารถยึดยาบ้าได้ เจ็ดแสน เม็ดแล้วก็อาวุธสงครามอีก สาม กระบอกด้วยค่ะ
นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
นำทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองเข้าตรวจสอบบริเวณกลางป่าบ้านผาหมี
ในตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สาย ห่างจากแนวชายแดนไทยพม่าประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด
และหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามกองกำลังผาเมือง
ปะทะเข้ากับกลุ่มลักลอบขนยาเสพติดเมื่อคืนที่ผ่านมา
โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจัดกำลังออกลาดตระเวน
แล้วก็ซุ่มโจมตีสกัดการลักลอบขนยาเสพติดในบริเวณดังกล่าว
ไปเจอกลุ่มบุคคลต้องสงสัย สิบห้า คนด้วยกันค่ะ
ทั้งสิบห้าคนนี้สะพายกระเป๋าเป้แล้วก็มีอาวุธประจำกาย
เดินจากแนวชายแดนเข้าไปในพื้นที่ เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอเข้าตรวจค้น
แต่ว่ากลุ่มดังกล่าวใช้ปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่ทันที
ก็เลยเกิดการปะทะกันขึ้นนานกว่า สิบ นาทีนะคะ
หลังเสียงปืนสงบลงเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถเข้าตรวจสอบพื้นที่ได้
ก็เลยเรียกกำลังเสริมเข้าควบคุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้
จากนั้นจึงค่อยเข้าตรวจสอบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองค่ะ
จากการตรวจสอบก็พบกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุ เก้า คนด้วยกัน
ตรวจค้นภายในร่างกายไม่พบหลักฐานประจำตัวใด
ก็คาดว่าน่าจะเป็นชนกลุ่มน้อยเผ่าอาขาจากประเทศเพื่อนบ้าน
เมืองต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานนะคะว่ากลุ่มผู้ลำเลียงชาวอาคากลุ่มนี้
น่าจะไปรับยาบ้ามาจากกลุ่มผู้ผลิตยาเสพติดในจังหวัดท่าขี้เหล็กที่บ้านสามปี
ซึ่งตรงนี้เป็นแหล่งพักยาเสพติดที่อยู่ไม่ไกลกับจุดเกิดเหตุค่ะ
จากนั้นก็นำมาพักไว้เพื่อเตรียมจะส่งให้ลูกค้า
จนกระทั่งมาปะทะกับเจ้าหน้าที่ขึ้น